คอกีฬาเตรียมเฮเลยนะครับทั้งสองท่านครับเพราะว่าหลายๆชนิดกีฬาเนี่ยก็เตรียมที่จะกลับมาแข่งขันกันได้
แต่ก็ต้องแข่งภายใต้คู่มือของสบคที่เขาจะออกมาให้ปฏิบัติตามนั่นเองนะครับ
อย่างฟุตบอลเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับทางศูนย์บริหารสถานการณ์ฉุกเฉินโควิด สิบเก้า หรือว่าสบคนะครับ
ก็ออกคู่มือการจัดการแข่งขันกีฬาอย่างเป็นทางการออกมา
โดยรูปแบบของการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยจะเป็นแบบปิดก่อนนะครับ
ไม่มีแฟนฟุตบอลเข้าชมทั้งหมดในช่วงนี้ไม่ว่าจะสนามไหน
ส่วนการจัดการแข่งขันเนี่ยผู้จัดจะต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะและแพลตฟอร์ม Spirit นะครับ
โดยจัดให้มีทางเข้าออกสนามเพียงทางเดียว
ต้องมีการจัดเจลแอลกอฮอล์ไว้ที่ทางเข้าและตรวจวัดไข้ทุกคนทุกครั้งที่จะเข้าสนาม
สำหรับจำนวนคนที่จะมีส่วนกับการแข่งขันนะครับ
ทางสวบคระบุว่าจำนวนคนเนี่ยให้ระบุเอาไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ คน
แยกรายละเอียดอย่างนี้นะครับส่วนของการแข่งขันเนี่ยก็จะมีนักกีฬาสามสิบเจ็ดคน
สตาฟโค้ชเจ้าหน้าที่ทีม สิบหก คน คณะผู้ตัดสิน ห้า คน และเจ้าหน้าที่จัดการแข่งขัน สามสิบห้า คนครับ
ส่วนของการสนับสนุนนะครับก็แยกเป็นแบบนี้ครับมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ยี่สิบห้า คน
บุคลากรแพทย์ ยี่สิบ คน เจ้าหน้าที่ถ่ายทอดสด สามสิบ คน สื่อมวลชน สิบห้า คน
ผู้บริหารสปอนเซอร์สิบคนและบุคลากรส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ
ก็ต้องมีเข้ามารวมด้วยแต่ว่าต้องอยู่ในสัดส่วนที่รวมแล้วไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ คนครับ